เรามาตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ซึ่งนายศรีสุวรรณจันยาก็ขอให้กกตเนี่ยตรวจสอบเรื่องการใช้โทรศัพท์ของนายธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจเพื่อตรวจสอบพิกัดว่าอยู่ตรงไหน
ในวันที่แปดมกราคมที่บอกว่าได้โอนหุ้นธุรกิจสื่อเนี่ย
เป็นจริงตามที่กล่าวอ้างหรือไม่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมต่อกรกตจากกรณีที่นายธนทรยืนยัน
เดินทางจากบุรีรำกลับมากรุงเทพช่วงบ่ายของวันที่แปดมกราคม
เพื่อโอนหุ้นว่าจริงแล้วกรกตสามารถตรวจสอบพิกัดการใช้โทรศัพท์ได้นะ
โทรเข้าโทรออกในพื้นที่ใดเวลาใด
ซึ่งนี่แหละจะเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าช่วงเวลาดังกล่าว
นายธนทรอยู่จุดใดของประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้ยังเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความผิดในระดับที่สามารถเอาผิดต่อพรรคอนาคตใหม่ได้
เพราะมีพฤติกรรมนำไปสู่การเลือกตั้งที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
สามารถส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
หลังจากที่เมื่อวานเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นแบบนี้นักข่าวไปรอเป็นจำนวนมากนะคะ
สนามบินก็เปิดใจเล็กน้อยเท่านั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีการแถลงข่าวนี่นะคะ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากนางสาวพันนิกาวานิช
เป็นโฆษกของพรรคอนาคตใหม่บอกว่านายธนาธรจะเดินทางไปให้ถ้อยคำกรณีถือหุ้นสื่อ
ก็คือบริษัทวีลักษณ์มีเดียกับกรกตสามสิบเมษายนนี้
จากที่จริงแล้วบอกว่าจะไปให้เร็วที่สุดเลยก็คือ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ
แต่ว่าโฆษกพักอนาคตใหม่บอกว่าหลังจากประสานไปทางกกตบอกว่า ยี่สิบเก้า เมษายนได้ไหม
กรกตบอกว่ากรกตไม่ว่างก็เลยจะต้องไปสามสิบเมษายนนะคะ
ส่วนนายรักษเกชาแฉใช้เลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า
ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีมติเอกฉันค่ะ
ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ที่ยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอต่อศาลให้วินิจฉัยว่า
สูตรในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส

เพราะพิจารณาแล้วเห็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
มีการเพิ่มหลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณมากกว่ารัฐธรรมนุนกำหนด
ส่งผลให้ผลการคำนวณไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์
ทั้งที่การคำนวณต้องอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนุนเท่านั้น
จึงมีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูลค่ะ
ซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินจะเร่งสรุปคำร้องทันทีถ้าทันวันนี้นะคะ
แต่ถ้าไม่ทันจะส่งภายใน ยี่สิบเก้า เมษายน
ขณะเดียวกันค่ะก็ได้ยกคำร้องที่ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
นิจฉัยการขัดแย้งกันเองของรัฐธรรมนูล
ในการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
เพราะเห็นว่าไม่มีอำนาจที่จะวินิจฉัย เช่น
เดียวกับคำร้องที่ขอให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ เนื่องจากตัวเลขนับคะแนนเลือกตั้งกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ต่างกัน เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการของกกตยังไม่มีเหตุหรือปัญหาที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นไป
โดยไม่สุจริตและเที่ยงทำได้ก็เลยมีมติยกคำร้องแล้วนะคะ